ไปดูการเสียชีวิตของผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
จริงแล้วเวลาไปเจอศพก็ปริศนาอยู่แล้วนะคะว่า
ทำไมถึงเสียชีวิตนะคะแต่ว่าศพนี้ค่ะ
ใครที่ได้พบได้เห็นก็แปลกใจไปตามตามกันนะคะที่ซอยแสมดำห้า
ศพของเขาเนี่ยคือปกติคนที่จมน้ำ
เวลาเจอศพก็จะเจอในแนวนอนคือนอนแล้วก็ลอยอืดขึ้นมา
แต่สำหรับศพของผู้ชายคนนี้เนี่ยนะคะ
ลอยน้ำอยู่ในแนวตั้ง
โผล่ขึ้นมาข้างบนเนี่ยก็คือศีรษะค่ะ

คือตอนแรกเนี่ยคนมองไกลก็จะคิดว่าเป็นลูกมะพร้าว

แต่ตรงนั้นเนี่ยคือศีรษะของมนุษย์นะคะ
อยู่ใน ลำคลองละหาร
ที่ท้ายซอยสแหมดำห้าที่บางขุนเทียน
เป็นศพของนายโจ้เป็นชาวกะเหลี่ยงอายุประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี
หลายคนก็พูดตรงกันค่ะว่าเป็นการเสียชีวิตในลักษณะที่แปลกมาก
คือจมน้ำในแนวตรงแล้วศีรษะโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ
ต้นแขนข้างขวาของเขามีสายตะกรุดผูกเอาไว้เส้นหนึ่ง
ที่คอเนี่ยมีเชือกฟางสีแดงหนึ่งเส้นผูกเอาไว้
เบื้องต้นคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ตรงนั้นเนี่ยอยู่ใกล้สะพานข้ามคลอง
ใกล้ใกล้กันก็มีสารพระภูมิเจ้าที่เก่า
ข้างในมีรูปปั้นตายาย
และโดยรอบสารพระภูมิก็มีรูปปั้นช้างม้านางรำ

ล้มระเนรนาศเหมือนถูกปล่อยทิ้งร้างมานานนะคะ
เจ้าหน้าที่ไล่กล้องวงจรปิดไปแล้วพบว่า
ผู้เสียชีวิตเนี่ยเดินข้ามถนน
แล้วก็ตรงไปที่คอสะพาน ตรงเนี้ย นี่ไง
จุดนี้คือจุดที่สารพระภูมิตั้งอยู่
สารพระภูมิที่เราให้คุณผู้ชมดูเมื่อสักครู่ค่ะ

ก็หายไปเลยไม่ได้เดินกลับออกมาอีกเลย
จนกระทั่งสุดท้ายก็มาเจอเป็นศพ
ลักษณะแปลกอย่างที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ค่ะ

ซึ่งปกติผู้ตายเองเป็นคนชอบกินเหล้าเมาแล้วก็เพี้ยน

แต่ว่าก็ไม่มีทีท่าว่าจะคิดสั้นถึงขั้นจะไปกระโดดน้ำตาย
ทางเจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิปอเต็กตึงบอกว่า
ศพนี้แปลกตรงที่ว่ามีเชือกผูกอยู่ที่คอ
ตรงนี้ทำเลยทำให้ไม่แน่ใจว่าเขาโดนทำร้าย
หรือว่าผูกคอตนเองแล้วเกิดเชือกมันเกิดขาด
แล้วก็หลุดลงไปในน้ำค่ะ
เบื้องต้นนะคะชาวบ้านก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างนานา
ว่าอาจจะเป็นความลี้ลับของสารเจ้าที่หรือเปล่า
โดนจิตโดนใจให้ก่อเหตุทำร้ายตนเองแบบนี้นะคะ
แล้วก็เป็นการเสียชีวิตแบบแปลกด้วย
ก็เลยเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันค่ะ